เออถูกต้องเพราะว่าอะไรเราก็จัดใหญ่จัดเต็มนะคะ
ที่นี่คุณผู้ชมสุราธานี
มีของยักษ์ที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลก
ไม่มีที่ไหนเปรียบเสมือนอีกต่อไปแล้วนี่นะ

แต่จะพาไปดูใกล้ต้องบอกว่าใหญ่จริงยักษ์จริง
เพราะดูสิคะเทียบกับพระเนี่ย
ใหญ่ขนาดไหนเพราะมันมีเส้นผ่านศูนย์กลางห้าเมตรนะคะคุณ

ยิ่งใหญ่อลังการตั้งอยู่บริเวณหน้าสาราการประเรียนวัดควนสุบัน

พื้นที่หมู่สองตะบนควนสุบันอำเภอนาศาลบ้านนาศาลจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
เรียกว่าสวยงามโดดเด่น
เพราะว่ามีการตกแต่งลวดลายกระหนกไทยสีทอง
ตัดกับตัวคล้องสีดำสวยงามทีเดียว
ส่วนบริเวณตรงกลางนี่นะคะก็จะมีจูมกลางใหญ่อยู่ตรงกลางเลย

เสานี้ก็ยิ่งใหญ่มากส่วนอันนี้คือการเทส

แค่ตัวที่เอามาตีก็หนักมาก

เออยิ่งใหญ่อลังการแบบนี้เนี่ยนะคะ
จะสร้างเป็นจุดดึงดูดให้คนมาร่วมทำบุญ

เราไปคุยกับพระภูมิศักดิ์คำปลอดเป็นพระลูกวัดนะคะ
บอกว่าคล้องยักษ์นี้สร้างโดยนายดำเนินนางประพาสุขสนิท
ซึ่งเป็นคุณตากับคุณยายของพระภูมิศักดิ์เอง
ปกติคุณตาคุณยายชอบทำบุญอยู่แล้วนะคะ
ก็เลยอยากจะสร้างกุศลสร้างบุญบารมีให้กับตัวเอง

ก็เลยหางบประมาณสามแสนบาทมาสร้าง
แยกเป็นตัวคล้องเนี่ยสองแสนห้าหมื่นบาท

ฐานเสาอีกห้าหมื่นบาทนะคะ
เรียกว่าเป็นการรวมงบประมาณมาสร้างบุญสร้างกุศล
ถวายวัดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ
มีเจ้าคณะจังหวัดมาทำพิธีเจิมเปิดเลิก
แล้วก็ตั้งชื่อว่าของตายักษ์
โอ้ต้องยักษ์เท่านั้นถึงจะถือได้สบายนะ
โอ้โหคนประชาชนก็ถือได้แต่ว่าต้อง

เอาอยากลองฟังเสียงเหลือเกินว่ามันดังขนาดไหน

ตีเลยไหม อืม เป็นไงไหมครับเบาไหม มันหนักนะแต่ว่า เวลาตีมันก็
เสียงมันดัง เสียงดังเหมือนฟ้าผ่าเลยเนาะ

พอได้ยินเสียงแล้วตกใจนึกว่าฟ้าผ่า
เสียงดังแบบนั้นเพราะว่าด้วยความใหญ่

ยักษ์ของคล้องยักษ์ไงคะแต่ก็ดีนะ

ว่าถ้าตีคล้องแบบนี้ก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเราได้รับความเป็นสิริมงคล
จะมีชื่อเสียงด่งดังเหมือนเสียงของ
การตีคล้องฟ้าร้องคำรามแบบนี้แหละ
ใช่โอ้โหตีที

ได้เวลาฉันเพลแล้ว หรือฟ้าผ่าเป็นยังไงนะ เสียงเหมือนฟ้าผ่า ดังมากเลยคือตีถึงโครม เออแต่เหมือนฟ้าผ่านะ
ไม่ใช่อะไรนะเสาหลุดลง

ก็ตกใจเสียงดังไง
เสียงดังจริงใครที่ไปสาบงสาบานให้ฟ้าผ่านี่
ระวังเอาไว้นะคุณระวังเอาไว้นะคะ

มีโอกาสไปเที่ยวกัน
ถ้าสาบานไปเนี่ยก็ตายฟรี
งั้นคุณสาบานไหมว่าคุณไม่เคยสาบาน อ่าได้ไง เห็นไหมเห็นไหม